คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์กันบ้างอันนี้เป็นเรื่องสะเทือนใจที่เกิดขึ้นกับแม่คนนึงค่ะ
สะเทือนใจช็อตแรกคุณแม่คนนี้ตั้งคันได้ห้าเดือนแล้ว
ปรากฏว่าเธอลื่นตกบันได แล้วเธอแทงลูก
ครับก็จำเป็นที่จะต้องผ่าเอาเด็กออกมาอืม
เด็กเสียชีวิตแล้วเธอก็เลยเอาเด็กไปฝากไว้ที่สุสาน
เพื่อรอจะนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาสะเทือนใจช็อตที่สองคือ
วันที่จะเอาศพลูกไปประกอบพิธีทางศาสนาศพเด็กหายไปค่ะ
ศพลูกอายุคันวัยห้าเดือนของเธอหายไปจากสุสานอย่างไร้ร่องรอยครับ
หาไม่เจอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในใจลึกเนี่ยคนเป็นแม่กลัวมาก
กลัวว่าคนจะเอาศพเด็กไปทำพวกคุณสัย
ทำกุมารทองต่างนานาเธอบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเธอทำใจรับไม่ไหวนะ
เสียลูกไปก็ช้ำใจมากพออยู่แล้วนี่ถ้ารู้ว่าลูกต้องถูกไปทำพิธีทำอะไรแบบเนี้ย
หัวใจแม่ทนไม่ไหวแน่แน่สองสามีภรรยาคู่นี้นะคะ
นำศพลูกชายที่อายุคันห้าเดือนไปฝากไว้ที่สุสาน
เพื่อตั้งใจที่จะรอประกอบพิธีทางศาสนาแต่สุดท้ายปรากฏว่าศพลูกหายปริศนา
เบื้องต้นเชื่อว่าน่าจะเป็นการกระทำของคนดูแลสุสานหรือไม่ก็คนนอก
เอาศพเด็กไปทำพิธีทางศัยศาสตร์ คุณคารินกมุตโยธิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปคุยกับ สองสามีภรรยาคู่นี้นะคะ
นายพงเทพคนมีเก่ากับนางพัชรพรลาพัง นางพัชรพรผู้เป็นแม่เล่าบอกว่า
ลื่นตกบันไดทำให้เธอแท้งลูกชาย
ซึ่งหลังจากที่มีการผ่าท้องเอาลูกออกไปแล้วเนี่ยเธอก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็ให้สามีนำศพลูกไปฝากไว้ที่สุสานบางบัวทองมูลนิธิวันที่สิบกรกฎาคม
รอที่จะไปประกอบพิธีทางศาสนา ผ่านไปสิบแปดกรกฎาคมเธอออกจากโรงพยาบาล
ก็เดินทางไปกับสามี แล้วไม่รู้เหมือนมีอะไรโดนใจค่ะ
เปิดช่องเก็บศพที่มันก็ดูปิดอยู่ตามปกติไม่ได้มีอะไรร่องรอยงัดแงะอะไรนะคะ
พอเปิดดูช่องปิดศพเปิดฟ้าออกมาโอ้โห หัวใจแม่แทบสลายค่ะ
ศพไม่อยู่ในกล่องแล้วเหลือแค่ผ้าที่ห่อศพลูกแล้วก็ของเล่นที่เอาไว้ในกล่องที่ใส่ศพลูกก่อนหน้านี้
ไม่มีร่องรอยสัตว์ที่เข้าไปกัดแทะหรือว่ากัดกินศพลูกชายเธอเลยด้วยซ้ำ
เนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นกล่องว่างเปล่าแบบนี้เลยค่ะครับ
พัชรพรบอกว่าอยากได้ศพลูกชายคืนมา เพราะทุกคืนหลังจากที่ศพลูกชายหายไปเนี่ย
จุดทูปบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดเลยบอกว่าให้คนให้โดนใจคนที่เอาศพลูกไปเนี่ย
เอามาคืนเพราะเธอเชื่อว่าคนที่เอาไปจะต้องเอาไปทำสิ่งไม่ดี
เธอกลัวว่าดวงวิญญาณของลูกจะไม่ได้ไปผุดไปเกิดค่ะ แค่เขาเสียก็ก็แบบหนูก็ทำใจยากอยู่แล้วไงพอมาเจอเคสแบบนี้มันยากที่จะตอบอะพี่ ถ้าคนเป็นพ่อเป็นแม่เขาต้องรู้คนที่มีลูกอะ ว่าเขาไปทำยังไงกับลูกเรา ถ้าเขาเอาไปเออ
ก็ดีไปถ้าเราทำในสิ่งที่ไม่ดีลูกเราก็เจ็บเราก็เจ็บด้วยเพราะเรายังไงมันก็คาใจจนวันเราตายอะพี่ก็อยากให้เขามาคืนหนูไม่ได้อยากได้อะไรแต่หนูเขาหนูอยากให้คนที่เขาทำหรือดูข่าวดูดูอะไรดิ
ที่อยากให้เป็นข่าวคืออยากให้เขาสำนึกเอาลูกหนูมาคืน
เราไปถามนายพงเทพผู้เป็นพ่อนะคะว่าวันที่เอาศพลูกไปฝากที่สุสานเนี่ย
เจอใครบ้างใครเป็นคนรับผิดชอบฝากกันยังไงแบบไหน
พ่อบอกว่าวันที่ไปไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ระดับผู้จัดการอยู่มีแค่คนดูแล
ซึ่งคนดูแลบอกพ่อว่าให้เอาศพไปไว้ที่บริเวณหลุม
ซึ่งเป็นแท่นปูนที่เกาะขึ้นมาแล้วก็มีฝาปูนปิดทับ
จากนั้นก็เรียกเงินเป็นค่าใช้จ่ายหนึ่งพันบาทเท่านั้นเองเลยค่ะ
หลังจากนั้น พอกลับมาอีกครั้ง สิบแปด กรกฎาคมก็พบว่าศพลูกหายไปแล้ว
แล้วรู้มาอีกด้วยว่า สองศพที่นำมาไว้ก่อนหน้านี้ที่อยู่ถัดไปสองหลุมก็หายไปเหมือนกันค่ะ
ผมว่าพรุ่งนี้ก็ศัยศาสตร์ก็กุมารนี้ของ ซึ่งพ่อกับแม่ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าลูกชายเนี่ยจริงๆตั้งชื่อไว้แล้วด้วยนะคะ
ตั้งชื่อว่าน้องภูมินหรือเด็กชายทาราเทพซึ่งเป็นชื่อที่พระแนะนำมา
ก็ที่ตั้งชื่อเอาไว้แม้ว่าลูกจะเสียไปแล้วเนี่ยเพราะว่าอยากให้ลูกได้ไปเกิดเป็นเทวดาตัวน้อย
และถ้าชาติหน้ามีจริงก็อยากให้ลูกชายเนี่ยกลับมาเกิดเป็นลูกของพวกเขาอีก
เรื่องนี้นายวัฒโนโตแก้วเลขานุการบางบัวทองมูลนิธิบอกว่า
เข้าใจเลยเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่มาก
สุสานยินดีแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเยียวยาทางด้านจิตใจทุกอย่าง
และหลังจากนี้ถ้าตำรวจสืบสวนสอบสวนจนรู้ว่าใครเป็นคนเอาศพเด็กไป
หรือถ้ามีคนในมูลนิธิให้ความร่วมมือทำให้ศพของเด็กหายไปเนี่ย
พร้อมที่จะดำเนินการขั้นเด็ดขาดคือจะไล่ออกเลย
และหลังจากนี้ยืนยันว่าจะดูแลให้เข้มงวดมากขึ้น
รวมถึงชี้แจงด้วยว่าไม่ได้ปัดความรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น
ส่วนกรณีเรื่องการเรียกรับเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยน่าจะเป็นการให้กับคนดูแลเป็นสินน้ำใจมากกว่า
เพราะการนำศพมาฝากไว้ที่สุสานถ้าหากว่าเป็นศพรายญาติหรือว่าศพอนาถา
จะไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายค่ะ
ยกเว้นจะเป็นการจองหลุมฝังเอาไว้ถาวร
ซึ่งคนงานในสุสานก็บอกแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เห็นความผิดปกติอะไรนะ
จะเห็นก็แค่มีสุนัขที่สุสานในเห่าหอน
ซึ่งคนงานที่ดูแลมีอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด คนแล้วก็พักอาศัยอยู่ที่สุสานนั่นแหละค่ะ
ตรวจสอบแล้วก็ไม่เจอสิ่งผิดปกติอะไรนะคะ
ครับ กลางคืนนี้คือทุกคนก็คือจะนอนที่นี่ทั้งหมด เจ็ดคน วันนั้นมันมีเสียงหมาหอนหรืออะไร ใช่ อยู่นี่หมด มันมีทุกคืนแหละครับหมาเห่าอะ เห่าแต่ก็คือเราก็ไม่รู้ว่ามันเห่าอะไร ใช่บางทีผมออกมาดูก็มีรถผ่านไป
แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยอดีตประธานของสุสานนะ
ได้ลุกขึ้นชี้แจงนะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีศพเด็กทารกหายนะครับ
ก็เลยทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยนะครับ
เพราะว่าสื่อมวลชนก็ ถามว่าศพเด็กที่หายไปก่อนหน้านี้เนี่ย
คือช่วงเวลาเดียวกับที่ศพของน้องภูมินหายไป
ไม่ใช่การนำเสนอข่าวย้อนไปในสมัยอดีตประธานสุสาน

คุณครินก็ให้พ่อกับแม่น้องภูมินเนี่ยพาไปดูช่องเก็บศพนะฮะก็
พบว่าเป็นการก่อปูนขึ้นมาสูงระดับเอวนะครับ
มีแผ่นปูนหนักประมาณห้าสิบถึงหกสิบกิโลกรัมปิดทับอยู่
คุณครินลองยกแผ่นปูนคนเดียวนะ
ไม่สามารถยกได้นะฮะถ้ายกคนเดียวนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ตรงช่องเก็บศพตรงนี้ จะกว้างแบบนี้แล้วมีแผ่นปูนแบบนี้ยกคนเดียวไม่ได้
ซึ่ง ทางคุณพ่อเนี่ยกับคุณแม่เนี่ยบอกว่าหากจะมีสัตว์เข้าไปกัดไปแทะชิ้นส่วนศพ
เมื่อเข้าไปแล้วคงไม่สามารถออกมาได้
แล้ววันที่พบศพลูกชายหายไปเนี่ยแผ่นปูนเนี่ยปิดอยู่แบบเดิม
หากมีคนมาขโมยก็คงต้องใช้คนมาช่วยกันไม่ต่ำกว่าสองคน
ถึงจะสามารถยกแผ่นปูนขึ้นมาได้แล้วก็เอาศพของลูกเนี่ยออกไปได้
ผู้ที่เขาเลี้ยงกุมารทองเนี่ยส่วนมากจะมีความเชื่อเรื่องพุทธคุณนะครับ
หากดูแลเลี้ยงดูอย่างดีจะเลี้ยงเหมือนลูกคนหนึ่ง
มารทองที่เลี้ยงไว้จะคอยช่วยเหลือดูแล
อันนี้คนที่เขาเชื่อเรื่องนี้เขามีบอกว่าไปไหนจะตามไปด้วย
เครื่องแต่งกายก็เป็นเหมือนกับ องค์ตัวแทนที่เป็นรูปปั้น
ส่วนจะมีอาวุธหรือเปล่าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสิ่งของที่จะถวายไป
เขาก็เชื่อกันว่ากุมารทองจะคอยช่วยเหลือคนเลี้ยง
เรื่องคุ้มครองนะคอยดูแลความปลอดภัยทำมาค้าขาย
หรือว่าเรื่องโชคดีอะไรต่างนานานะครับ
ซึ่งเรื่องนี้เรื่องของกุมารทองเนี่ยเราก็ได้ไปถามเนรนแอร์
นะ เนรนแอร์จอมขมังเวทเนี่ยนะ บอกว่ากุมารทองเนี่ยตัวเองก็เคยทำในอดีต
เนรนแอร์ยอมรับว่าในอดีตเนี่ยเขาทำกุมารทองจากศพทารกจริง
ค่ะแต่ตอนนี้เขาถูกดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่า
ก็เอามาให้ทีมข่าวของเราดูนะครับ
บอกว่าเป็นลักษณะแบบนอนราบอยู่กับพื้น
แล้วก็มีอีกกุมารหนึ่งก็เป็นลักษณะท่านั่ง
เนรนแอร์บอกว่ากุมารทองเนี่ยมีการแยกเป็นกุมารเทพกับกุมารผี
มีการปลุกเสกเรียกดวงวิญญาณเข้ามาสิงสถิตอยู่ในกุมารทองได้ด้วย
ทีนี้เขาบอกว่าดวงวิญญาณเด็กที่ถูกมาทำเป็นกุมารทองเนี่ยนะ
แอร์บอกว่าดวงวิญญาณเด็กจะถูกสะกดอยู่ในร่างที่นำมาทำ
แต่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่สามารถไปทำบุญถวายสังขทาน
เพื่อให้ดวงวิญญาณของลูกได้รับผลบุญ
แล้วก็ส่งเสริมให้ดวงวิญญาณเป็นดวงวิญญาณที่ดีคอยช่วยเหลือคนได้
แต่ที่แน่ก็คือถูกสะกดอยู่ในนั้นไม่ได้ไปผุดไปเกิดค่ะ
ต้องมีคนสั่งใบสั่งมาผมมองดูแล้วพิเคราะห์ดูแล้ว
ถ้าไม่มีสั่งมาใครจะเอาเด็กเด็กเข้าไปคนผีเอาเข้าบ้านเหรอครับมันต้องมีที่มาที่ไปไม่มีใครเอาเข้าบ้านเลยต้องเอาไปทำใน

ต้องทำบุญอุทิศกุศลถวายสังขทานปล่อยนกปล่อยปลา
ทั้งจิตวิญญาณอุทิศกุศลไปให้เขา

ก่อนต่อมา
ก็เป็นในส่วนของความเชื่อนะคะแต่ว่าทางคดีเนี่ยตำรวจเขาสืบอยู่นะคะ
ตำรวจภูทรบางบัวทองรวบรวมพยาหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็สอบปากคำผู้ดูแลสู่สารทุกคนเพื่อหาเบาะแส
เพราะเรื่องนี้ศพไม่มีทางหายไปเองแน่

ต้องมีคนที่เข้ามาขโมยศพ